เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ
การขายมะพร้าวรูปแบบใหม่

ทำจนสามารถสร้างเป็นอาชีพสร้างรายได้ได้ดี

ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทย

ไปเลยไปร้านนี้นะคะ
นายออสถอดเสื้อ

อยู่ที่ย่านวัชรพลซอยสี่
ซอยโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

เป็นร้านของคุณธีรพงศ์ทัศนิยม

เขาขายน้ำมะพร้าวน้ำหอมถอดเสื้อ
ที่รับมาจากบ้านแพ้วสมุทรสาคร

การทานน้ำมะพร้าวนี่มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้ว

คุณออสเล่าให้ฟังนะคะบอกว่า
คือครั้งแรกเนี่ยเขาขาย
มะพร้าวอยู่บนรถบนรถ
ก็คือลงทุนทีละน้อย

สองร้อยถึงสามร้อยลูกก่อนนะ

ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาว่ามะพร้าวจะราคาเท่าไหร่
จากนั้นเขาก็เริ่มขยับขยายก่อน

ขยับขยายมามองหาร้าน
เพื่อทำการเช่าพื้นที่สำหรับขาย

ก็เริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ก็คือลงทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งสัปดาห์
ราคานี้รวมอุปกรณ์ต่างด้วยนะ

มีการขายมะพร้าวแบบปอกเปลือก

เหลือแต่เนื้อเนี่ยที่ห่อน้ำมะพร้าวไว้

ก็หาเช่าพื้นที่ขายได้พอดี

ในการแซะเปลือกบนออกด้วยนะคะ
ก็เคล็ดลับอยู่ที่อะไรรู้ไหม

และไม่แก่จนเกินไปถึงจะอร่อย

มีตั้งแต่มะพร้าวถอดเสื้อใช่ไหม

น้ำมะพร้าวแบบครึ่งลูก

แล้วก็ไอติมกะทิสดมะพร้าว
ใครอยากจะอุดหนุนน้ำมะพร้าวของคุณออส

วัชรพลซอยสี่เขตสายไหม

หมายถึงถอดเปลือกออกมาผมชอบทาน
ยังไม่ได้ถามอะไรต่อ